ก็ได้ลงละครบู๊เรื่องสมิงเจ้า

กาม้วนหน้าม้วนหลังอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็ยิ่งยิ่งมีมีอาวุธเข้ามาด้วยเป็นอาวุธปืนก็ รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ มันง่าย
ใช่ครับ จริง ๆ ง่ายง่ายขึ้นครับ

เราไปฝึกได้ไปทำอะไรในหลายอย่าง

แล้วเราก็มั่นใจ อุปกรณ์ทีมงานทุกท่านมันก็
ทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น

แล้วมันก็มั่นใจมากขึ้นครับ อย่างขึ้น
ทีมงานด้วย แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจอุปกรณ์ด้วย แล้วก็คือทีมนี้ที่ผมทำก็คือเคยทำงานร่วมกันมาแล้วแล้วก็
ก็คือทำแบบนี้ขึ้นมาลงก็คือทำให้เราดู

อึดอัดไหม

เราก็เคยขึ้นสลิงมาแล้วใช่มันก็ก็เป็นธรรมดาครับ

ใช่ทำไมไม่โฟกัสที่ท่าทางปืนยี่ห้อปืนก็ได้อะไรก็ได้
คือจริงบูมว่ามันอาจจะเป็นมุมกล้องด้วย

คือเราใส่อุปกรณ์เสร็จแล้วเราจะมีกางเกงยีนทับอีกตัวหนึ่ง
มีเสื้อแจ็คเก็ตมีนู่นนั่นสีมันเป็นสีดำ
ก็อาจจะไม่ได้เด่นชัดขนาดนั้น
แต่ว่าด้วยภาพที่ออกมามันเป็นเราไปซ้อมครับ

แล้วข้างในก็มีบ็อกเซอร์ตัวหนึ่งมีกางเกงในอะไรอย่างนี้
แล้วจังหวะมันม้วนตีรังกาด้วยมันเป็นผ้าล่มด้วยมันอาจ
จะมา ม้วนๆไปไปรวมกันอะไร

เอ่อไม่ครับมัน ครับ ไม่ มีอะไรยัด เพิ่มเติมไหมในนั้น

จริงตอนที่คนแบบว่าจับผิดเราอะไรอย่างนี้
ใจมากหูของเราก็อลังการนี่เลยเหรอ เออ

นั่นแหละครับมีครับแต่เช้าเลยครับเมื่อวานครับ

ใช่ก็รู้สึกไงก็เขินครับเขินพี่
คนใกล้ตัวว่าไงคะ กิ๊บว่าไงบ้าง เขาก็ เขา
เขาก็ขำเขาก็ไม่ได้ว่าไงก็

ว่าจริง ๆ แล้วมุมกล้องจริง ๆ มันมันด้วยด้วยด้วยท่าด้วยอะไรด้วยอย่างอย่างครับ

ซับเหงื่อแป๊บนึง เหงื่อแตกเลยฮะ

ก็ด้วยมุมกล้องด้วยและด้วยกางเกงมันเป็นผ้าร่มด้วย
อย่างที่บอกมันกางเกงจริงมันก็ยาวลงไปขนาดนี้

อาจจะเป็นผ้ามันอาจจะไปกองรวมกันหรืออะไรอย่างนั้นครับ
ก็โฟกัสที่อย่างอื่นดีกว่าครับ
อันนี้คือคืนกำไรให้คนดู

ตอนนี้คือหลังจากหลังจากเมื่อวานก็คือหลาย ๆ คนก็มองแต่ส่วนนั้นของเราตลอดเลย เริ่มมอง

โอ้ย แต่ว่าโดนแบบโฟกัสจุดนี้ของเราตลอดเลย

มัน อาจจะปัจจัยหลายอย่างมารวมกันครับ
เราเขินไหมหรือว่า เราจะแบบเสีย self หรืออะไรอย่างงี้ไหม เขินครับเขิน

เพราะว่าเราก็คือมันก็จริงมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น
เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นด้วยมุมภาพด้วยมันมีอะไรหลายอย่างปัจจัยหลายอย่างทำให้มันเป็นแบบนั้นอะไรอย่างนี้
ต่อไปเนี่ยจะระวังมากขึ้นไหมคะว่าจะไม่ให้มัน
มันก็คงระวังไม่ได้แต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าเวลาที่ถ่ายทำเนี่ยมันจะมีกางเกงยีนสวมทับอีกตัวหนึ่งซึ่งกางเกงยีนก็เป็นสีดำ ค่อนข้างอย่างอย่างเช่นตัวนี้ที่ใส่อะไรเงี้ยอาจจะเป็นทรงใหญ่กว่านี้หน่อยมันก็ คงไม่ได้ประเจิดประเจ้อเท่านั้นเพราะอันนั้นมันจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นการซ้อม ซึ่งซึ่งเราก็ไม่ได้
แต่งตัวเหมือนถ่ายทำจริงๆเพราะว่าอากาศมันร้อนใช่ครับเพราะ พอเวลา
ที่เราถ่ายทำทีนึงใส่กางเกงยีนใส่แจ็คเก็ตใส่เลยคลุมอย่างเงี้ยก็คือมันก็จะค่อนข้างร้อนมากพอเสร็จเราก็ต้อง

อันนี้อันนี้ไม่ใส่สลิงก็ปกติครับ

ขอบคุณครับ ดูไทยรัฐ
ทีวีเปิดช่อง สามสิบสอง